ยกพีเข้ามาก่อนยกพีเข้ามาก่อนครับ
ลากมาแล้วลากออกมาลากออกมาแล้วครับช่วย

ไม่มีแล้วครับ

นี้เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่กล้ายกมากๆ

โทรโทรมานะครับแล้วก็ เขาก็ถามว่าคิดยังไงถึงไปช่วย
แล้วก็บอกว่าเออเราก็เจอเหตุการณ์ซึ่งหน้า
แล้วก็เออเราก็ทำไป ตามหน้าที่ของ มนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ถามว่าชั่วโมงนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้วครับก็กลัวเหมือนกันครับ
เพราะมันถ้าระเบิดมาเนี่ยเราก็ไม่รู้มันเป็นยังไงครับ ครับ
แต่ก็ยกเครดิตให้พี่เสื้อเขียวอะครับก็ไม่ได้ถามชื่อเขา
แต่พี่คนนี้เขาก็เป็นคน ดึง ดึงเด็กออกมาจากรถนะครับ
ดึงเสร็จรถก็ไหม้ทั้งคันนะครับถ้าไม่ได้พี่คนนี้ก็
เกิดเหตุโศกนาฏกรรมนะครับ เด็กก็ต้องตายนะครับ ครับ
ก็มีคนถามว่าเขาเกิดอุบัติเหตุยังไงแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขี่มายังไง
เขาบอกคันหลังเขาบอกว่าส่ายไปส่ายมาแล้วก็ปีนขึ้นฟุตบาท
แล้วก็ ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับชนใหญ่ ตอหม้อสะพานแล้วก็ไฟไหม้
ครับ โอเคนะครับ มีข่าวโทรข่าวโทรมาอีกครับ
สวัสดีครับ